ที่จังหวัดตรังฮะคนร้ายควงปืน สิบเอ็ด มมเนี่ย
วิ่งไล่กวดกว่าร้อยเมตรแล้วก็ยิงชายเลี้ยงวัวคุณผู้ชม
เป็นคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะฮะแล้วทีนี้ฮะ
ตำรวจต้องตามจับกุมผู้ก่อเหตุนะครับเพราะว่าจะต้องดูว่าสาเหตุความขัดแย้งเกิดจากอะไรได้บ้าง
แล้วก็ต้องจับตัวมาดำเนินคดีนะฮะท้ายที่สุดผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวเมื่อคืน
ฉายาเมียโคกพลาอายุ ยี่สิบสอง ปีนะฮะ ถูกคนร้ายเนี่ยไล่ยิงคุณ
ขออภัยครับตัวเขาเนี่ยพยายามวิ่งหนีนะคุณนะแต่สุดท้ายถูกยิงเสียชีวิตฮะ
เออเนี่ยค่ะทีนี้ก็เรื่องนี้เนี่ยนะคะ ทางเจ้าหน้าที่
เกิดขึ้นบนถนนทางเข้าคอกวัวบ้านโคกพลาที่ตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองตรังนะครับ
เขาถูกยิงสามนัดกระสุนเข้าชายโครงขวาแผ่นหลังทะลุปอดแล้วก็ต้นขาขวา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับแม่ของนายเมียกโคกพลานและภรรยาเนี่ย
ร้องไห้อยู่ใกล้ศพนะครับทีนี้ตำรวจก็ต้องสอบสวนฮะค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ผู้ตายมีความแค้นกับใคร
จนถูกก่อเหตุยิงครั้งนี้นะครับ ตรวจสอบประวัติของนายเมียโคกพลาผู้ตายนะ
ก่อคดีในพื้นที่สพเมืองตรังทั้งคดีปลอมเอกสารสิทธิ์
ลักทรัพย์ในเคหสถานสถานที่ราชการและคดีเกี่ยวกับอาวุธปืน
รวมถึงคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะครับคดีนี้ถือว่าเป็นคดีอุกอาจนะฮะ
เพราะว่ามีการวิ่งแล้วก็ไล่ยิงนะฮะตำรวจสืบสวนสอบสวนรวบรวมหลักฐาน
ภายในห้าชั่วโมงขอสารออกหมายจับนายนัทธนันหนูคลัง
หรือว่าหลอโคกพลาอายุ ยี่สิบห้า ปี ในข้อหาหนักฮะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็มีการปูพรมไล่ล่ากดดันกระทั่งเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมฮะ
ประมาณสามทุ่มครับญาติของผู้ต้องหาเนี่ยฮะหลอโคกพลาเนี่ย
ได้พาหลอโคกพาเข้ามอบตัวที่สภ.เมืองตรัง นะฮะคุมตัวสอบปากคำ
นานกว่าสามชั่วโมงก่อนส่งไปตรวจหาลายนิ้วมือแฝง
และคราบเขม่าวดินปืนเบื้องต้นฮะหลอโคกพลาให้การภาคเศษนะครับ
ว่าอยู่กับผู้ตายที่คอกเลี้ยงวัวชนจริงแต่ไม่ได้เป็นคนลงมือก่อเหตุยิง
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อจะนำไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งนะฮะ
เนื่องจากทั้งคู่รู้จักกันมักไปมาหาสู่กันเป็นประจำ
แล้วก็เมื่อวานนี้วันเกิดเหตุผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาที่คอกวัวของผู้ต้องหา
เพื่อเจรจาปัญหาอะไรสักอย่างตำรวจบอกอาจจะเป็นปัญหาความขัดแย้งส่วนตัว
หรือว่าเรื่องวิ่งเต้นคดีของผู้ตายเป็นคดีเก่านะฮะ
แต่ไม่สามารถตกลงกันได้ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรง
ตำรวจก็เร่งสอบสวนคลี่คลายชนวนเหตุจูงใจนำไปสู่การสังหารโหดครั้งนี้ต่อไปนะครับ